มาดูการไล่ล่าติดตามแก๊งค้ายาเสพติดกันหน่อยนะคะ
จังหวัดลำปางค่ะตำรวจขับรถไล่ล่ารถยนต์คันหนึ่งนะคะ
ซึ่งสายสืบส่งข่าวมาบอกว่ารถคันนี้ลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่
ไล่กันไปไล่กันมาคนร้ายสองคนจอดรถข้างทางเผารถตัวเองเลยนะคะ
ตำรวจดับไฟไว้ได้เข้าไปตรวจสอบรถ
ปรากฏว่ายังอยู่ครบนะคะสำหรับสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ก็คือยาเสพติดเจอทั้งยาบ้าเจอทั้งเฮโรอีนเจอทั้งกัญชา
รวมทั้งไอซ์ด้วยเนี่ยนะคะแต่หนึ่งคนคือเขามากันสองคน
ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนผู้ชายวิ่งเข้าป่าหลบหนีไปได้
แต่ว่าผู้ชายตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจสพศพปราบและสพแม่พริก
สนที่กำลังกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ติดตามไล่ล่ารถอีซูซูมิวเซเว่นสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนเชียงราย
ตามมาตามเส้นทางถนนพระหลโยธินช่วงลำปางตาก
หลังจากพบว่ารถยนต์คันนี้เป็นรถต้องสงสัย

มีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนนั่งมาในรถ
แต่พอถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่หกร้อยสี่สิบเอ็ดถนนพหลโยธิน
ในพื้นที่อำเภอศพปราบจังหวัดลำปาง

จุดไฟเผารถตัวเองหวังทำลายหลักฐาน
แล้วทั้งสองคนก็วิ่งหลบหนีเข้าป่าละม้อข้างทางไป
เจ้าหน้าที่ใช้รถดับเพลิงของเทศบาลตำบลศพปรับสองคัน
ระดมฉีดน้ำดับไฟนานประมาณครึ่งชั่วโมง

รถตัวรถเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งคันเลยนะคะ
แต่ว่าพอตรวจสอบเข้าไปข้างใน
ท้ายรถค่ะเจอยาบ้าชนิดสีส้มสีชมพูสีแดง

ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายบางส่วนนะคะ

ไปเจอเฮโรอีนอัดแท่งอยู่ด้วย
ต่อมาตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนางสาวสุนทรี
ธรรมสุวรรณอายุยี่สิบสองปี
ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเอาไว้ได้
ก็คือคนที่นั่งมาในรถด้วยซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย
ส่วนนายพรเทพฉิมมาอายุยี่สิบสี่ปี
แฟนนุ่มเป็นคนขับรถคันนี้
วิ่งเข้าป่าและหลบหนีตำรวจไปได้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจได้แจ้งวิทยุ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเครือขายยาเสพติดแก๊งเดียวกัน
ที่ขับมารับนายพรเทพฉิมมาค่ะ
ล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนสพศพปราบ
นำตัวนางสาวสุนทรีผู้ต้องหาออกมาจากห้องขัง
มาสอบสวนขยายผลนะคะแต่ว่าเบื้องต้นผู้ต้องหา
ยังคงให้การไม่เป็นประโยชน์มากนัก
แต่จากการสอบสวนในเชิงลึกพบว่าเครือข่ายแก๊งนี้
มีทั้งหมดเก้าคนส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น
ในพื้นที่สุพรรณบุรีและเชียงรายนะคะ
หนึ่งในนั้นมีผู้ต้องหาตามไหมจับคดีปล้นทรัพย

ทั้งนี้ค่ะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร
เดินทางลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะคะไปลำปางเลยนะคะ
ติดตามความคืบหน้าคดีด้วยตัวเอง
เพราะว่ายาบ้ามากถึงห้าล้านเมตรค่ะ